นี่ไงข้างผมกับปุ้ยเนี่ยหนึ่งหมื่นสิบแปด

แล้วเนี่ยค่ะแล้วเนี่ยเขาอยู่กันแค่ไม่กี่คน
คุณตากับหลานสาว โอ้โห รู้ไหมคะว่าสิ่งที่ทำคืออะไร ครับ
ตายแล้วกลายเป็นว่าต้องเป็นหนี้นอกระบบ
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีทางออกแล้วนะคะ
เอาความทุกข์ร้อนของชาวบ้านมาเล่าให้ฟัง
คือความทุกข์ร้อนของเราเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องที่เราต้องนำเสนอข่าว
เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะคะ
ครอบครัวของคุณตามันทัพอินท่านอายุแปดสิบแปดปีแล้วนะคะ
ท่านเป็นชาวบ้านในตะบนไตรตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ถูกเรียกเก็บค่าไฟเดือนเมษายนที่ผ่านมา
หน่วยคิดเป็นเงินที่ยังไม่รวมแวดนะ
จากปกติใช้ไฟประมาณไม่เกินสองร้อยหน่วยต่อเดือน
บ้านอะไรจะใช้ไฟเกือบ สองพัน หน่วย

ก็เลยเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เล่าบอกว่ารู้เรื่องนี้จากหลานสาวของคุณตา
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเขาไม่มีเงิน
จ่ายค่าไฟแล้วก็ไปเจรจาขอผ่อนชำระค่าไฟเนี่ย
ก็คือประมาณหมื่นนึงเนี่ยเอากลมคือหมื่นนึงเนี่ยขอผ่อนชำระห้าเดือน
แต่ปรากฏว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย
ให้ผ่อนชำระได้เพียงสามเดือนเท่านั้น
ประกอบกับประเด็นอยู่ตรงนี้
บินค่าไฟฟ้าที่ส่งมาตอนแรกเป็นบินที่เขียนด้วยตัวปากกา
คือตัวเลขเนี่ยเขียนด้วยปากกา ครับ
เกรงว่าครอบครัวของคุณตาจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยพาหลานสาวของคุณตาไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม

แล้วการไฟฟ้าไม่ได้สงสัยเลยเหรอ
ว่าไอ้เงินจำนวนนี้ค่าใช้ไฟขนาดนี้มันจะผิดปกติ

แล้วทำไมตัวตัวเลขที่เขียนมาเนี่ย
ถึงเขียนด้วยปากกาในบินแรกนะคะ
ทีนี้หลานสาวของคุณตาคุณเพลินพิษเนี่ยเล่าบอกว่า
หลังนี้อาศัยอยู่สามคน
คือเธอลูกชายแล้วก็คุณตา
ที่มีรายได้จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ส่วนเธอมีอาชีพขายนมขวดพาสเจอร์ไรซ์
โดยขี่สามล้อพ่วงไปตระเวนขายตามหมู่บ้านต่าง

ก็รายได้ไม่ถึงสามร้อยบาทต่อวันน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำด้วยค่ะ
เธอตัดสินใจพอบินมาแบบนี้
เธอก็เลยไปกู้หนี้นอกระบบมาจ่ายค่าไฟไปก่อน
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวบ้านจะโดนตัดไฟแล้วเดี๋ยวจะเดือดร้อน

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตรวจสอบมิเตอร์แล้วก็สายไฟที่บ้านของคุณตาแล้ว

ไม่พบความผิดปกติของมิเตอร์
ก็เลยคาดว่าสาเหตุที่ค่าไฟที่มันพุ่งสูงน่าจะเกิดจากไฟรั่ว
เพราะไปพบบริเวณที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดไฟรั่วหลายจุด

ก็ได้มีการส่งช่างเทคนิคไปตรวจสอบต่อไปนะคะ

ก็จะให้หลานสาวคุณตาไปเจรจากับเจ้าหน้าที่อีกครั้ง

ไฟรั่วค่าไฟมันจะขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเดือนหนึ่ง
เป็นหมื่นเลยเหรอ ใช่มันมีผิดพลาดกระบวนการตรงอื่นอย่างไรอีกหรือไม่
แล้วตัวเลขที่ไปเขียนในบินค่าไฟทำไมเป็นใช้ปากกาไปเขียน
อันนี้ก็ต้องตอบ คำถาม ด้วย ค่ะ เอออันนี้แปลก เนาะ